ทางจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานี
ตั้งแต่วันที่สิบห้าทางหนองคายเนี่ยเขาก็จะมีไหลเรือไฟ อ่า

ในมูไนท์อาจารย์ลักษณ์ว่าอาจารย์ลักษณ์ก็จะไปแล้ว

แต่ถ้าสมมุติท่านผู้ชมที่อยู่แถวอบึงกาล
อย่างที่เขาบอกจุดสดือแม่น้ำโขง
คือจุดที่แม่น้ำโขงลึกที่สุดเนี่ย

ซึ่งเขาบอกนั่นก็จะเป็นเมืองหลวงของพญานาค

คำชโนธนั้นมันเป็นที่ขึ้นออกขึ้นลง
ของพญานาคเขาเชื่อกันว่าอย่างนั้น

เพราะว่ากองละครนาคีก็ยกกันไปหมด
เขาบอกว่าเนื่องจาก ไปฉลองเรตติ้งจะสิบสอง สิบสามของเขาเนี่ย อืม อ๋อไป

พี่ก้องก็ร้องเพลง แต่งเพลง แต่งเพลง คุณก้องห้วย

วันที่สิบเจ็ดกล้องก็บอกว่าอย่างกล้องเนี่ย
จากที่แบบว่าเป็นไม่เหลืออะไรเลย

ตอนแรกมีคนตามอยู่เจ็ดคนในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์

เดี๋ยวคุณติดตามกันในท็อกทะลุดาวดี

มีชีปะขาวมาเข้าฝันเหมือนกึ่งหลับ
เหมือนกับคนเดินมาบอกไปสิ

ตัวเองเป็นคนสกลนครด้วยนะ ไปยังไงไปยังไง

คนอื่นเขาก็นั่งสมาธินั่งขูดหวยกันอยู่
เขาก็เอากีต้าไปอันหนึ่งแล้วก็ไปร้องเพลงใสว่าจะบ่อทิมกันให้

ก็ดังแล้วนี่เขาก็ดังแล้วนี่ตอนนั้น

ตอนนั้นยังทีแรกก่อนที่เพลงจะมา
กลับมาจากคำชโนธกลายเป็นหกหมื่น

จากนั้นไม่ได้จบการโชว์ตัว
ไม่มีแม้กระทั่งอะไรละครนาคีอะ

พี่อ๊อฟก็ได้รับคำสั่งมาให้ไปหากล้องห้วยไล่

บอกปู่ศรีสุโธกับย่าปฐุมมาเนี่ย
เป็นคนเลือกคุณแล้วนะให้คุณร้อง

ไม่มีเวลาหนึ่งแล้วผมไม่รู้ผมจะแต่งยังไง

พี่มดเขาไม่ได้เห็นเป็นคนเหมือนเรา

ที่ผมเขียนเพลงอะพี่ผมจะเหมือนเมาลอยแล้ว
ใครเขียนก็ไม่รู้ เพลงนี้นะเพลงเนี้ย
แล้วแต่งอยู่สองชั่วโมงเสร็จ
แล้วส่งให้คุณอ๊อฟคุณอ๊อฟก็ตกออกตกใจพอสมควร
ออกไป ด้วย ทางด้าน ผู้ว่าหนองคายเนี่ยวันนี้เขาก็ไปตรวจพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วนะฮะ ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวปีนี้เขาเชื่อว่าเยอะเหลือเกินในการมาชมบ้างไฟพญานาค
คาดว่าปีนี้คนเยอะที่สุด ห้ามจำหน่ายพลุนะฮะอย่างแรก
จำหน่ายประทัดทำพิธีเข้าทรงอย่าเข้ากันเยอะ
เขาขอร้องกันเลยเพราะจะมีโต๊ะเข้าทรงกันเยอะเหมือนกัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเนี่ยนะครับแล้วก็ในอำเภอเมืองหนองคาย
รักษาแทนประหลัดจังหวัดหนองคายเนี่ยก็ออกตรวจพื้นที่จุดชมบ้างไฟพญานาค
ก็จะมีบ้านโพนแพงบ้านตานชุมสถานีเรือรัตนวาปี
บ้านน้ำเปอำเภอรัตนวาปี แล้วก็บริเวณวัดไทยอำเภอโพนพิสัย
ก็ตอนนี้เขาบอกว่าชาวบ้านทุกคนเขาพร้อมใจในการจัดพื้นที่นะฮะ

ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมกันตัดตัดย่าทำความสะอาดเพื่อจะรองรับ
คมนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคมากกว่าทุกปี
เนื่องจากเป็นวันหยุดขนาดนี้ทุกภาคส่วนมีการเตรียมไว้หมดแล้ว
แล้วก็ย้ำร้านค้านะฮะว่าขอร้องเถอะอยากจำหน่ายผู้อย่าจำหน่ายประทัดเลย

ถูกนะครับแล้วก็ดอกไม้ไฟเหล่านี้อย่าเอาเข้ามาเลย
ส่วนการจราจรนั้นเนื่องจากถนนสายหนองคายรัตนวาปีเนี่ย
บางช่วงอยู่ในระหว่างการสร้าง ถนนอยู่ขยายช่องทาง ทำ ถนน อืมเอาแล้ว
เพราะฉะนั้นเผื่อเวลากันสักนิดหนึ่งสิบหกตุลาคมออกพรรษากันด้วย
ใช่แล้วก็วันที่ทุกคนก็หลายคนก็คงรออยู่

พญานาคก็ขายหมดสิเจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้า ก็ เลขอ่าถ้าเกิดเป็นเห็นเป็นงูหรือพญานาคจะเป็นหกเป็นเก้าเป็น ทำไมอะ
จะมีเจ็ดเซียนบ้างเก้าเซียนหรือรวมถึงจะเป็น